ใช่ค่ะเริ่มต้นจากการกินอะไรอุ่นกันก่อนนะคะ
กับสภากาแฟงานนี้

เป็นเจ้าภาพจัดสภากาแฟที่จังหวัดเชียงใหม่
นอกจากจะไปกินกาแฟร้อนฟังเพลงแล้ว

โอ้โห เป็นยังไงนะ

เคล้าเสียงเพลงในงานสภากาแฟเชียงใหม่

จัดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมอ่างเก็บน้ำหนองเขียว

งานนี้ทั้งผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชน

จัดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะหารือราชการ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาจังหวัด
แล้วก็สร้างความรักความสามัคคีกันนะคะ
คืองานนี้เขาก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพไงคุณ
เดือนนี้ถึงฝ่ายทหารเป็นเจ้าภาพ
แต่ละองค์กรแต่ละภาคส่วนในจังหวัดเชียงใหม่

ถูกต้องค่ะจะได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพื่อพัฒนาจังหวัดนี่แหละ
ส่วนงานนี้ครั้งนี้เจ้าภาพก็นำบรรยากาศเหมือนล้านนามาผสมผสานกับความเป็นสากล

แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งนะ

แล้วมันเพลิดเพลินบันเทิงใจตรงที่มีดนตรี

การทานข้าวจี่อาหารไทยแบบพื้นบ้าน

สีซอคุณชนะจะต้องฟัง
ชอบฟังฟังบ่อยฟังแล้วมันลื่นหูดีจังจะบ้าแล้ว

มีความสุขกินอะไรอร่อยฟังเพลงเพราะ
เพราะแล้วเขามีบรรยากาศแบบกาดมั่วครัวหอมนะ
อาหารพื้นเมืองมาหมดขนมจีน

ข้าวเหนียวหมูทอดน้ำพริกหนุ่มแสนอร่อยมาหมด

ของดีของเด็ดที่จังหวัดเชียงใหม่เขา
เขาต้องมีถูกต้องซิกเนเจอร์